ไปดูเรื่องราวของอุบัติเหตุกันหน่อยนะฮะโลกโซเชียลเขามีการแชร์คลิปคลิปหนึ่งนะฮะ
คุณผู้ชมใบเกอร์คนหนึ่งนะขี่รถจักรยานยนต์ไปชนกับรถกระบาดที่กำลังจะเลี้ยว
อืมทำให้ใบเกอร์คนนี้เสียชีวิตค่ะแต่แทนที่กระบาดจะลงไปช่วยไม่ช่วย
ถอยหลังไปเหยียบซ้ำอีกแล้วก็ขับหนีไป จังหวะนี้ชน และคนขี่เสียชีวิตเลยนะครับ
ดูจังหวะนี้นะฮะเดี๋ยวจะมีกระบะเนี่ยคือถอยมาคุณผู้ชม
แล้วก็เหยียบแล้วก็ไปฮะค่ะนะฮะก็เนี่ยก็กลายเป็นที่วิภาควิจารณ์
ภาพนี้คือกล้องวงจรปิดคือกลุ่มเพื่อนของคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
ที่เสียชีวิตเขาไปขอมาไปตรวจสอบตรงที่เกิดเหตุ
ซึ่งในภาพก็เห็นเหตุการณ์ชัดเจนทั้งหมดนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยเปิดไฟเลี้ยว
เปิดเปิด ถอยแล้วนะครับถอยแล้วนะฮะแล้วก็เหยียบเลยครับนี่ฮะ
แล้วก็ขับออกไป โอ้โห โอ้โหคือคือคือจังหวะที่เหยียบคือมันเห็นชัดเจนว่ารถ มันแบบเหมือนมัน
มันเขย่ามะเออทำไมทำด้วยอะไรฮะจิตใจคืออุบัติเหตุเนี่ยน่ากลัวมาก
เพราะว่าทางด้านของนายทิติพันธ์ภูลทรัพย์เนี่ยหรือว่าคุณเพชรเนี่ย
อายุยี่สิบห้าคือผู้เสียชีวิตนะขี่รถจักรยานยนต์เป็นบิ๊กไบท์
ไปถึงทางแยกเนี่ยรถกระบะก็ขับมาปุ๊บแล้วก็เลี้ยวเข้าซอยเลย
เลี้ยวในทันทีเลยส่วนคันนี้ก็มาเร็ว แล้วเขามาทางตรงไงฮะเนี่ย
เนี่ยครับมันก็มันก็เบรกไม่ทันนะกระบะมาถึงก็เลี้ยวปุ๊บเลยนะฮะ
คือการเลี้ยวเข้าซอยของกระบาดเนี่ยไม่ได้มีการหยุดดูรถทางตรง
ลักษณะคือคือก็ไม่ได้มีการเปิดไฟอะนะนะฮะแล้วก็

เปิดไฟเลี้ยวอยู่ค่ะแต่เปิดไฟเลี้ยวขวานะแต่ว่าไม่ได้ดูว่า
ซ้ายมีรถมาหรือเปล่าคิดว่าคงไม่ได้ดูว่าซ้ายมีรถ
เพราะว่าเนี่ยค่ะระยะคือท่านมองอะยังไงก็เห็นเขาบอกว่า
ไฟเลี้ยวแต่ว่าด้านท้ายของรถกระบะมันไม่ติดอ่า
ในกล้องมุมนี้ก็เลยก็เลยมองไม่เห็นนะอ๋อแต่ก็เห็นอยู่นะ
ใช่เห็นอยู่ว่ากระพริบอยู่เพียงแต่ว่าคืออีเวนต์เปิดแม้ว่าจะเปิดไฟเลี้ยวแล้ว
เนี่ยมันก็ต้องดูอะค่ะว่ามีรถมาหรือเปล่า คือมันต้องจอดแหละ
ชะลอดูซิว่าทางตรงเขามีคนมาไหมถ้าไม่มีเราค่อยเลี้ยว
แต่นี่คือไม่ชะลอก็เลี้ยวเลยแล้วก็ชนเลยนะฮะก็ทำให้รถจักรยานยนต์เนี่ย
ชนกลางคันของกระบะอย่างแรงจนรถจักรยานยนต์กระเด็นมีควันพุ่งออกมา
คนขับก็กระเด็นนอนอยู่หมดสติอยู่ตอนแรกอยู่กลางถนน
พอชนแล้วคนขับรถกระบะไม่หยุดนะฮะไม่มีการลงมาดู
ไม่ทำอะไรแต่จู่จู่ถอยหลังไปทับร่างจังหวะที่คุณผู้ชมเห็นรถกระบะมันโยก
เขาทับร่างไปแล้วนะฮะคือตอนแรกเขาหมดสติแล้วก็รถกระบะมาทับ
นะฮะและหลบหนีไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนบุรีรำประคน
ช่วงหน้าเรือนจำจังหวัดบุรีรำตอนทุ่มครึ่งของวันศุกร์ที่สอง
พฤศจิกายนเพื่อนของผู้เสียชีวิตบอกว่านายทิติพันธ์เนี่ย
กำลังขับรถจักรยานยนต์ไปหาเพื่อนที่สนามช้าง
ก่อนแล้วก็เกิดเหตุขึ้นมาทันทีที่คลิปนี้ถูกเสนอออกไป
ก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมากประนามคนขับรถกระบะ
ส่วนใหญ่ที่ไม่ยอมลงไปดูแล้วก็มีการถอยเหยียบซ้ำคนเจ็บ
จนเสียชีวิตด้วยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเหตุการณ์
นี้ประมาทร่วมเพราะรถจักรยานยนต์เองก็มาด้วยความเร็วเกิน
กว่าที่กฎหมายกำหนดจึงทำให้ไม่สามารถควบคุมรถ
ที่ถูกกระบาดตัดหน้าได้ ล่าสุดไปถามตำรวจกันหน่อย
พันธุ์ตำรวจเอกต่อศักดิ์ศรีเสริมนะฮะผู้กำกับการสพเมืองบุรีรำ
บอกว่าตอนนี้ตำรวจสามารถควบคุมตัวคนขับรถกระบะได้เรียบร้อยแล้ว
เบื้องต้นสารภาพบอกว่าเป็นคนขับรถกระบะคันนี้จริง
และตอนเกิดเหตุไม่ได้มีเจตนาจะถอยรถไปเหยียบซ้ำ
เขาบอกว่าเขามองไม่เห็นคุณผู้ชม
ขณะนั้นเกิดความกลัวมากตกใจมากก็เลยถอย
แล้วก็หลบหนีไปโดยไม่คิดว่าที่ทับเนี่ยคือคนเจ็บ
แล้วก็เสียชีวิตในที่สุดแล้วก็เลยหนีไปเลยนะฮะ
หากผู้ต้องหาไม่ถอยรถไปทับอาจจะไม่เสียชีวิต
หรือแค่บาดเจ็บนะคุณผู้ชม
ทีนี้ตำรวจเองเขาก็บอกว่าหากผู้ต้องหาลงไปช่วย

ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และข้อหาขับรถเฉียวชนแล้วก็หลบหนีไป
แต่สุดท้ายคนที่ถูกชนก็คือเสียชีวิต
ใช่ก็คือ อาจจะเป็นเพราะว่าถูกรถทับไปด้วยก็ได้
เขาบอกว่าถ้าไม่โดนทับรอบสองเนี่ยไม่น่าถึงตาย
แต่เขาโดนทับจนเสียชีวิตนะคะ